ต้องบอกว่าสุดท้ายข่าวลือก็กลายเป็นเรื่องจริง

ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่าเลิกแล้วกับคุณวิววรรณรส

ซึ่งเมื่อวานนี้เขาออกงานแล้วก็ออกมายอมรับตรงว่า

เอาจริงเจ๊ก่อนจะเล่าถามแบบตัดซีนเลยนะ

อ่าเรื่องนี้แหละค่ะเจดก็ขอโต้เลยนะคะ

เขากับคุณปลางกัณรันที่เล่นละครด้วยกันเนี่ย
สวีทกุ๊กกิ๊กมักจะลงคลิปเนี่ยหวานนะคะ
แต่ว่าเจดก็ยืนยันนะคะว่าทั้งหมดเป็นการโปรโมทละครค่ะ
ใจความสำคัญของข่าวก็เท่านี้นะคะแต่แต่
แต่ว่าคือเมื่อวานนี้พี่แจ๊กรีนไปทำข่าว

ระหว่างที่ให้สัมภาษณ์กับพี่นักข่าวนะคะ

ถ้าดูใกล้เราจะเห็นเลยว่าเขาปากสั่นค่ะ

แล้วพอหลังจากลงจากเวทีนะคุณผู้ชม
หนุ่มเจดถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหวค่ะ

แล้วเราแบบก็เป็นห่วงน้องด้วยนะคะ

เศษรู้สึกกดดันแล้วก็อัดอั้นตันใจ

กำลังใจทั้งคู่นะทั้งเจดแล้วก็วิวด้วย

แค่ว่าเรา เราต่างกัน
แล้วก็เราเราหาตรงกลางตรงนั้นไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ

คนรักกันมันอาจจะเหนื่อยเกินไปสำหรับเราทั้งสองคน
แต่ว่าสุดท้ายแล้วสำหรับผมเขาเป็นคนดีมากคนหนึ่ง

ใครมาเกี่ยวข้องทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นปลางหรือว่าเป็นใครก็ตาม
ภาพที่เราลงทั้งหมด มันเป็น ภาพที่มาจากงาน

เป็นว่าเราเคารพสิทธิแล้วก็การตัดสินใจของน้องทั้งสองคนนะคะ

ให้เขาได้ใช้เวลาในการเยียวยาตัวเองระดับหนึ่งก่อน
เชื่อว่าหลังจากนี้เจดจะเข้มแข็งขึ้นรวมไปถึงน้องวิวด้วยนะคะ
ก็ตามสเต็ปต่อไปนะฟังเจ็ดไปแล้วเดี๋ยวคราวหน้าพี่แจ็คเจอวิวก็นิดนึงกันละกันเนาะ